พ่อค้าแม่ค้าเขาสังเกต

อะไรแปลก เหมือนกับมีพระเนี่ยมาแล้วก็มีใบนะ
เป็นใบมามาขอเรียรายเงิน
เป็นแบบนี้แล้วมาบ่อยเลยค่ะ
เกิดว่าใครไม่บริจาคใครไม่ให้
ท่าทีพระสองรูปดูไม่พอใจ
แล้วก็ไม่ได้มาแค่สองรูปเขาบอกว่ามีศรีกามาเป็นขบวนการ
ผู้หญิงมาด้วยแต่ทีนี้พอเห็นแบบนี้มันแปลก
บอกตำรวจหน่อยสิตำรวจมาตรวจสอบดู
ขอดูใบสุทธิของพระไม่มีให้
ขอดูบัตรประชาชนไม่มีให้
แล้วทำยังไงติดต่อโทรศัพท์ไปที่วัด ที่อยู่ ในใบนี้ค่ะ มามาโทรมา เดี๋ยว

เค้นไปเค้นมาคุณว่าใช่พระจริงไหม
หรือว่าเป็นแค่ชายแต่งกายพระเหลือง

แต่เรื่องนี้เนี่ยตำรวจสพวังเจ้าเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านที่มาจับจ่ายใช้สอย
ก็เอ๊ะนี่มาเป็นประจำทุกอาทิตย์เลยนะ

ที่คุณบอกมีศรีกามา ด้วยเนี่ยเป็น ผู้หญิงสองสามคนที่มาด้วยนะ โทรเลยโทรเลย
ปรากฏว่าไหวตัวทันค่ะเดินเลี่ยงไปเลย
ไปกับกลุ่มชาวบ้านทีนี้ตำรวจก็เลยอะนิมนต์
นิมนต์สองพระสองรูปนี้ที่แต่งตัวเนี่ยนะคะ
แล้วก็อันเชิญศรีกาด้วย
ใช่ก็เนี่ยมาถามตรงจุดตรวจสพวังเจ้านี่แหละค่ะ
ซึ่งเจออะไรบ้างในตัวก็เจอพวก ไม้ก้าน ไม้เสียบ เงินอะแล้ว ติดต่อได้ไหมผู้หญ
เจอร้อยกว่าอันนะเจอธนบัตร
พอขอดูใบสุทธิเอาไม่มีบัตรประชาชนไม่มี

เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี
คุณคุณดูในชื่อวัดสิ วัดซำทองวรารามพิษณุโลก
แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยไงตำรวจก็เลยโทรตามเบอร์ที่ระบุไว้
ติดต่อไม่ได้ค่ะซักไซส์อยู่สักพักนึง
พระเนี่ยก็ให้การวกวนจนสุดท้ายเนี่ย
บอกนะว่าชื่อนาย ชาวลิต วีรชาติ สามสิบแปด ปี คนนึง ไม่ ได้พี่ ไม่มีเลย ไม่มี
อีกคนนึงคือปรีชาสำรานสุขสามสิบแปดปี
บวชเป็นพระเหรอเปล่าบวชเป็นเนร
แล้วทำแบบนี้มาหลายปีแล้วคุณ
คุณคิดดูสิทำมาหลายปีไม่เคยโดนจับเลย
รอบนึงเวลามาเรียรัยเนี่ยก็ได้ประมาณหมื่นหนึ่งถึงสี่หมื่นต่อวันเลยนะ

ใช่ค่ะแล้วนี่เขาบอกว่ามาเป็นประจำทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เอาเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งนะคุณ
ถ้าเกิดได้สูงสุด สี่หมื่น เดือน นึงนี่ได้ เป็นแสนเลย มาเลยเอารถมาด้วย
โอ้โหหากินกันง่ายเลยนะ

ตำรวจทักแล้วโป๊ะยังไงเอาลองดูค่ะ
อ้าวนี่เจอนะฮะปั๊บ เป็นเนนนะเป็นเนนนะ
เป็นเนรนะ อันนี้ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมโน่นนี่นั่น
ผมไม่ได้เรียกเงินจากคุณนะใช่ไหมผมไม่ได้เรียกเงินนะ
เดี๋ยวผมตรวจสอบเจอนะนี่ เป็นพระปลอมนะครับมา

รับรองใช้ไม่ได้ ปกติแล้วก็ต้องมีสมุดประจำพระใช่ไหมครับ อ่าใช่ อันนี้มีใบรับรองการอุปัชฌาย์ แต่เมื่อไหร่เนี่ยบวชเนี่ย บวชสึกไปแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่เมษา ก็อาจจะบวชเจ็ดวันก็ได้อะอะ เนี่ย

โอ้เนี่ยค่ะสรุปง่ายๆแหละ ครับ

นักข่าวถามด้วยนะว่าเงินที่ได้อะไรมาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรคะ
ทั้งคู่ยังบอกว่าจะเอาไปให้วัดอีกนะคุณ
สุดท้ายค่ะตำรวจสายหัวเลย
ไปไปไปไปโรงพักดำเนินคดี
ก็ตอนที่ทั้งสองคนบอกว่าจะเอาเงินไปให้วัดเนี่ย
ตำรวจบอกว่าโอ้โห ยังจะพูดแบบนี้อีกเหรอ
ยังจะเอาเงินไปให้วัดอีกเหรอ ยังจะปากแข็งอีก
สุดท้ายพามาศึกฮะจากชุดจีวรเดี๋ยวจะกลายเป็นโยมธรรมดาแล้วนะ
เป็นคารวาสธรรมดาแล้วนะนี่คุณ
ค่ะ เรียบร้อย ค่ะก็โดนเอาตัวไปดำเนินคดีนะ ชวลิต นามสกุล
อย่าไปก่อความเดือดร้อนวุ่นวายกับใครอีกแล้วคุณดู
โอ้โ ห นี่ ค่ะก้านไม้เสียบเงินชาวบ้านเขาไม่รู้ไง มานั่งลง
คือบางคนเขาไม่ได้มานั่งขอดูใบสุทธิของพระทุกรูปถูกไหม
ก็พอมี มีพระ มาเรียรัย ก็อยาก ทำบุญก็ให้ไปให้ไป ไม่ไม่ กล้าติดมือถือเนี่ย
แล้วเนี่ยดูสิ ครับโอ้โหนี่จากเงินบุญของชาวบ้าน
จะเอาไปกลายเป็นเงินบาปไปนะ ใช่ค่ะ